คุณผู้ชมค่ะกลับมาช่วงนี้แปลกหูแปลกตานิดนึง

นี่จะบอกว่าเบรกที่แล้วคุณบอกไว้ใช่ไหม

ไอ้นี่ก็ลุ้นจนตัวโป่งซิปแตกเพราะ

เราบอกได้ว่าเราซิปแตกกลางรายการสด

เรามาอู้ว้าวกันก่อนเลยนะคุณผู้ชมนะ
บรรดาคุณพ่อคุณแม่แต่ละบ้านในช่วงนี้แซ่บลืม
ขยันทำคอนเทนต์ออกมาในโลกโซเชียล

เขาปล่อยคลิปออกมาในช่องยูทูปของเขา
เดลลี่ดีนนี่เป็นยังไง

ด้วยการยกทะเลทิพย์แบบอลังการจัดเต็ม

เหมือนมีอุปกรณ์ให้เล่นเยอะเลยนะคะ
ทุกคนในครอบครัวโดยเฉพาะน้องดีแลนด์กับน้องเดมี่

คือวิ่งเล่นเนี่ยเล่นน้ำสไลเดอร์อะไรเยอะแยะมากมาย
พอได้เวลาทั้งครอบครัวจัดเต็ม
เปลี่ยนชุดว่ายน้ำให้เข้ากับบรรยากาศ
เล่นสไลเดอร์แบบจุใจจ้า
งานนี้คุณพ่อแมททิวกลัวจะเหงาอีกในช่วงมื้อดินเนอร์
เจ้าตัวก็เลยลงมือปรุงเบอร์เกอร์ย่างกุ้งเอง
พร้อมกับเสิร์ฟให้กับศรีภรรยาคุณลิเดียและคุณแม่ยาย

นั่นน่ะสิจะบอกว่าเบอร์เกอร์ชิ้นนี้เห็นแล้วต้องสะดุ้งจุใจแน่นอนจ้า

Dinner is served. Alright. อะไรอะ อร่อยแน่นอนนะจ๊ะ

อร่อย เอาอะไรอีกไหมเดี๋ยวไปเอาให้
พิเศษจัดให้แม่เลยนะแบบว่าเผาเผากุ้งเองเลย อันนี้เป็น

นะเมื่อก่อนนี้เป็นเป็นเนื้อหมดนี่ผม
จัดให้อย่างดีเลยนี่เดี๋ยวผมจะถอนมากินเอง
ไม่ได้ฟังแล้วค่ะเบอร์เกอร์ไก่ไข่หมูวา